คุณผู้ชมระยะเวลาหนึ่งปีบางคนอาจจะบอกว่าผ่านไปเร็ว
แต่สำหรับครอบครัวของคุณหมอกระต่ายในแต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ย
มันยากลำบากสำหรับเขาจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้คุณผู้ชมลืมคดีนี้จริงๆ
อยากให้ได้ดูได้จดได้จำเอาไว้เพื่อเป็นการเตือนถึงทุกคนที่ต้องขับรถบนถนนนะคะว่า
คือเราควรจะต้องมีวินัยในการใช้รถใช้ถนนร่วมกับคนอื่น
วันนี้อยากพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหมอกระต่ายเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว
อีกสักครั้งหนึ่งจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
นี่เป็นวินาทีที่แพทย์หญิงวรลักษณ์สุพัฒน์วัจริยากุลหรือหมอกระต่าย
จักษุแพทย์อนาคตไกลกำลังเดินข้ามทางม้าลายหน้าสถาบันไตรภูมิราชนครินทร์
ถนนพญาไทกรุงเทพช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุไม่คาดคิดเมื่อจู่สิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดก
ตำรวจควบคุมฝูงชนขี่บิ๊กไบค์มาในช่องขวาสุดพุ่งชนหมอกระต่ายอย่างจัง
จนร่างกระเด็นลอยกระแทกพื้นแล้วถลายไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตร
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแม้ทีมแพทย์พยายามยื้อชีวิตหมอกระต่ายอย่างสุดความสามารถ
แต่ก็ไม่อาจช่วยชีวิตเอาไว้ได้ หลังเกิดเหตุสิบตำรวจตรีนรวิทย์เข้ามอบตัวกับตำรวจสนพญาไท
อ้างมองไม่เห็นหมอกระต่ายที่กำลังเดินข้ามถนนและผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์มีค่าเป็นศูนย์
ก่อนรับทราบข้อกล่าวหาสุดท้ายถูกให้ออกจากราชการ
ไปสองวันครอบครัวของหมอกระต่ายทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
บริเวณจุดเกิดเหตุก่อนนำร่างของลูกสาวไปประกอบพิธีทางศาสนา
ท่ามกลางความโศกเศร้าที่ยากเกินบรรยาย
พิธีชาปนกิจจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย
โดยมีญาติและเพื่อนเดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมาก
แสดงให้เห็นถึงความรักที่ทุกคนมีต่อหมอกระต่าย
แม้จะตกเป็นผู้ต้องหาแต่สิบตำรวจตีนรวิทย์กับผู้เป็นพ่อ
ก็ตัดสินใจบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับหมอกระต่าย
และสำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หมอกระต่ายกำลังจะเข้ารับราชการที่โรงพยาบาลตำรวจ
แต่ต้องมาจบชีวิตด้วยวัยเพียงสามสิบสามปี
และเพียงอีกแค่สามวันก็จะถึงวันคล้ายวันเกิดของเธออีกด้วย
หลังเกิดเหตุสามเดือนสารอาญานัดอ่านคำพิพากษา
ที่พนักงานอายการคดีอายาสามเป็นโจทก์ฟ้อง
สิบตำรวจตรีนรวิทย์จำเลยในความผิดทั้งหมดเก้าข้อหา
สารพิจารณาแล้วสั่งลงโทษจำคุกหนึ่งปีสิบห้าวัน
โดยไม่รอลงอาญาพร้อมปรับเป็นเงิน สี่พัน บาท
และพ่อของสิบตำรวจตรีนรวิทย์ใช้ตำแหน่งร้อยตำรวจตรียื่นประกันตัว
ครอบครัวหมอกระต่ายยื่นฟ้องสารแพ่งเรียกค่าเสียหายเจ็ดสิบสองล้านบาท
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสิบตำรวจตรีนรวิทย์
โดยนายแพทย์อนิรุธพ่อของหมอกระต่ายระบุว่า
ไม่ว่าจะเรียกร้องจำนวนเงินมากน้อยเพียงใด
ก็ไม่สามารถทดแทนความสูญเสียลูกสาวได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงสร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวหมอกระต่าย
แต่ยังสะท้อนถึงวินัยจราจรและจิตสำนึกของผู้ใช้รถใช้ถนนได้เป็นอย่างดี
ก่อนจะเกิดกระแสสังคมเรียกร้องให้ทางม้าลายต้องปลอดภัย
ซึ่งรัฐบาลกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปีเป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน
เพื่อรำลึกถึงหมอกระต่ายด้วยการเปิดไฟหน้ารถและเปิดไฟฉายโทรศัพท์มือถือนานหนึ่งนาที
ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีคือช่วงเวลาสุดท้ายของหมอกระต่ายก่อนสิ้นลมหายใจ